วันนี้เราคงจะเน้นหลายเรื่องนะครับ
วันนี้ก็เหมือนกับมีการนัดหมายกัน

แล้วก็มีการประชุมทีมพูดถึงความพร้อมก่อน
ที่จะเปิดดูการในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ งานแถลงข่าวเนี่ยผมก็ไปร่วมด้วยแล้วก็
เห็นความพร้อมของทุกทีมที่เตรียมการมาก็หวังว่าปีนี้เนี่ยนะครับ
แปด เดือนเต็มเนี่ยน่าจะแข่งขันกันสนุกทีมยังคงเหมือนเดิมนะครับ
ชนบุรีการท่าเรือแบงคอกสุราชเกษมบัณฑิตสมุทรสาคร
กรมทางหลวงราชนาวี ห้องเย็นท่าข้ามศรีสะเกดบางกอกซิตี้แล้วก็
พัทยาไทเทคเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นศรีปฐุม จี เอส บี ไทเทคก็คือชื่อเดิมนั่นแหละ
แล้วก็ทีมน้องใหม่สองทีมเลื่อนชั้นมาเป็นสองทีมที่เคยตกชั้นไป
เมื่อปีก่อนหน้านี้แล้วก็เลื่อนชั้นกลับมาก็คือ แคท เอฟ ซี แล้วก็มภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ซึ่งทีมที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตซอลลีกในฤดูการนี้นะคะ
ก็จะได้รับเงินรางวัลสองล้านห้าแสนบาท
ซึ่งก็จะรวมกับเงินรางวัลต่างทั้งหมดเป็นเงิน ห้าล้านหกแสนบาทด้วยกันค่ะ
โดยบิ๊กปอมนะคะคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลไทยก็บอกค่ะว่า
การแข่งขันฟุตซอลในปีนี้ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันฟุตซอลลีกที่ครบ สิบสอง ปีนะคะ
กำชับเรื่องของสนามการแข่งขันที่จะต้องได้ขนาดตามสากล
เพื่อดำเนินการให้ทุกทีมได้มีใบอนุญาต
ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ก็คือในปี สองพันยี่สิบ นะคะ
รวมถึงการนำแผนพัฒนาฟุตซอลไทยโซลูชั่น ห้าจุดศูนย์ มาใช้ด้วย
พัฒนาให้ความรู้กับทุกสโมสรค่ะ
ก็จะมีการทำเวิร์คชอปสองช่วงด้วยกันนะคะ
ช่วงแรกจะทำกันในเดือนพฤษภาคมนี้
และช่วงที่สองคือเดือนสิงหาคมค่ะ
ปีนี้เป็น สองพันสิบแปด แล้วก็คือครบรอบ เอ่อ สิบสอง ปี
ครบหนึ่งรอบของฟุตซอลลีกบ้านเรานะครับ
ก็พัฒนากันอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมานะครับ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยคงจะมีมิติใหม่นะครับ
อย่างเช่นเราได้ปรับปรุงมาตรฐานในของการแข่งขันในด้านสนามเนี่ยนะครับ
ให้ทุกสนามมีมาตรฐานที่ใกล้เคียงกัน
ปกติแล้วจะเป็นแปดร้อยตารางเมตรแต่ละ
ปีนี้เราขั้นต่ำก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบตารางเมตร
ซึ่งก็ใกล้เคียงกับมาตรฐานมาก

จะมีสองผู้เล่นต่างชาติการใช้เต็มโคต้าในในเกือบทุกๆสโมสรนะครับในปีนี้
ผมก็เชื่อว่าปีนี้จะมี บุคลากรหรือนักฟุตซอลที่เกิดขึ้นอีกมากมาย

ก็จะดูผ่านทีวีได้นะครับ

ไม่พลาดเกมการแข่งขันครับ

แต่ว่าเราเปลี่ยนจากวันอาทิตย์
มาถ่ายวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์เวลาเปลี่ยนด้วย
ทุกวันเสาร์บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะครับ
ประเดิมคู่แรกนะครับเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้
แล้วก็หกโมงเย็นสุราธานีเจอกับศรีสะเกด
ส่วนวันอาทิตย์นะครับ ยี่สิบสอง เมษายนสมุทรสาครเจอมภาค
แล้วก็มีห้องเย็นท่าข้ามพบกับกรมทางหลวง
แล้วก็เวลาหกโมงเย็นเนี่ยนะครับการท่าเรือเจอกับบางกอกซิตี้
แล้วก็แคทจะเจอกับศรีปฐุมนะครับ
วันอาทิตย์จะเตะสี่โมงกับหกโมงจริงเป็นเวลาหลัก
แต่ว่าถ้าเกิดว่าติดตามทางหน้าจอไทยรัฐเนี่ยจะเป็นเวลาบ่ายสองนะครับ

มีถ่ายทอดสดกันทุกสัปดาห์สำหรับฟุตซอล ครับ